ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราวันนี้ค่ะ
บอกได้เลยว่าเธอเป็นสายนางแบบขายาวสูงสวยเหมือนเป๊กเลยค่ะ
ต้อนรับคุณเจสซี่
คุณคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ต้องปรับม่านตาค่ะ

ซี่คะตอนนี้ทำงานอะไรบ้าง
เป็นนางแบบนักร้องแล้วก็เล่นหนังนิดหน่อยค่ะ

วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างที่จะคว้าเงินแสนไปให้ได้

ในการเดินทางตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อแปดไปคว้าเงินแสนเดี๋ยวพี่หาตัวช่วยมาให้

บอกเลยว่าตัวช่วยของพี่วันนี้เขาก็เป็นสายนายแบบเหมือนกัน
ขายาวสูงโป่งจมูกโด่งขาวจั๊วไม่ใช่พี่ยิ่งยงนะคะ

ว

เบิร์นว่าไปเดินเดินแบบแล้วไปตกแคทวอล์กลงไปครับ

เพราะฉะนั้นเราเข้าเกมกันเถอะค่ะพี่ตี
ก่อนที่เป๊กจะไม่เหลือที่ยืน

ถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาใน

ติดตามผลงานเขามานานแล้วเจฟฟี่ลิงกาด

เนี่ย เฮ้ย ลิงการ์ดนั่นมันนักบอล เอ้าเดี๋ยวนี้ยังอยู่แมนยูไหม อยู่แม่นแล้วค่ะ เออ บอกเขาไม่ต้องมองหรอกผมมีเมียแล้ว
คือเจสซี่เขามองแล้วเขาเพ่งไง

เขาคงแปลกใจนะไอ้ตัวอะไรทำไมพูดได้ด้วยวะ
เขามองดิอันนั้นเขาขาวมันลิงเผือกเรา

เบิร์ตเขาคนอังกฤษเหมือนกันนะ

เขาบอกว่าใช่ทำไมต้องเปิดเผยตัวขนาดนั้น

ยิ้มง่ายโอ้ย

วันเนี้ยร้านเรามันเงียบมานานแล้วนะ

ย ต้องหันไป
กล้วยนี่

สวัสดีครับ เปลี่ยน ซื้ออะไรครับ
ไม่
กูแต่งตั้งนานไม่กลัวสักนิดเลยเหรอ เฮ้ยพี่บอดผี ฮะผี วาย เฮ้ย โอ้โห ให้มันตื่น
ต้นหน่อย ผี เฮ้ยไอ้หนู หลอกมันนานลูกหลอกมันนาน
กูชอบจังเลย เออผี เฮ้ย มาได้ไงอะแล้วไม่มีพระมีอะไรเหรอ? โอ้ยไอ้บอส
ก็บอกแล้วไงนัดเอาไว้อะ

เปล่า นี่ไงเนี่ยผี
วิหมอผีคนนี้เก่งจังเลยอะสะกดผีมาด้วยอะ
พี่เป็นผีป่ะ
ฉันเป็นหมอผี
เอ้านี่หมอผี มีย่าม
เฮ้ยหมอผี

เป็นผีครับ เป็นผีครับ

มึงเลือกสลับกันปะเนี่ย เฮ้ยอ่านบทกันเปล่า
ผีก็ต้องพูดช้าๆหมอผีก็ต้องพูดธรรมดา

ผมเป็นหมอผี

แล้วเป็นอะไรตายน่ะ

แล้วเป็นบอก มึงผีหรือเปล่าวะ

แต่งตัวเป็นผีเพื่อหลอกผี

แต่งหมอผี หลอกหมอผีด้วยกันนะครับ

แล้วเป็นหมอผีเคยปราบผีอะไรมาบ้างเนี่ย

ผีการ์ตูนเฮ้ย

เอ้ยจับแล้วก็คึงคึงด้วย

ฉันสะกดวิญญาณมันไว้แล้ว

มันทำร้ายคนไม่ได้

ผีบุกร้านกลางวันแสกไม่รู้ว่างานนี้แกงป่วนจะจัดการอย่างไร
พร้อมกับคำถามข้อแรกของคุณเจสซี่ช่วงหน้าสนุกแน่